กลับมาช่วงนี้เนี่ยตามความเคลื่อนไหวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดากันหน่อยนะฮะ

ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์ที่คุณแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทลำนั้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

คือมาถึงวันนี้เนี่ยมันแตกแยกแตกแขนงออกได้หลายเรื่องหลายราวเหลือเกิน
แต่ก็เข้าใจว่าทุกข้อมูลนะคะก็คือเป็นความพยายามที่จะค้นหาความจริง

ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมนิดากันแน่
แต่บางเรื่องบางราวเนี่ยบางคนเขาบอกเขาเดือดร้อน

อย่างเช่นลุงนิตท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะวันสองวันนี้เรื่องขอนไม้กับเรือ

ไปหากล้องวงจรปิดทุกวันในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยา บอกนี่ผมไปได้ภาพตรงนี้มา

นี่ แล้วโฆษกพรรคผมเนี่ย ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็เลยมาดูกัน
เหตุการณ์คืนวันนั้นเนี่ยคุณแตงโมเนี่ยว่ายน้ำอยู่
พยายามจะไหว้เข้าฝั่งคนหาปลาพายเรือไปดูใกล้ใกล้

โอ้โหกลายเป็นลุงหาปลาก็ถูกต่อว่าเยอะมากว่าทำไมไม่ช่วย

เมื่อวานนี้นักข่าวไปตามหาจนเจอนะฮะ
คนหาปลาคนนี้คือลุงนิต

ลุงนิดอายุห้าสิบปีลุงนิดบอกว่า
คืนวันนั้นเนี่ยมีผมคนเดียวนี่แหละ
เพราะปกติก็เป็นผมนี่แหละจะไปหาปลา
ไปวางคงวางข่ายช่วงค่ำแบบนั้นสามสี่ทุ่ม
ที่พายเรือออกไปวันนั้นเนี่ยเห็นก็รู้ว่าตัวเอง

ใช่ลุงนิตบอกว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
คิดว่าเอ๊ะคนหรือเปล่าหรืออะไรก็เลยพายเรือไปดูใกล้
พอไปใกล้ใกล้ปุ๊บอ้าวไม่ใช่คนเป็นขอนไม้ก็เลยวนกลับ
ไอ้ที่ไปคราวแรกนี่ก็กะจะไปช่วยนะ
ใช่ค่ะไม่งั้นจะพายไปทำไมลุงบอก
ก็พายไปดูใกล้ๆว่าคืออะไรกันแน่ตั้งใจจะไปช่วย
นี่ฮะประตูน้ำปากคลองบางกรวยนะครับ
ติดกับวัดรุ่มคงคารามในพื้นที่บางกรวยนนทบุรี
แต่ท่านผู้ชมครับลุงนิตบอกว่าเรื่องมันไม่จบแค่นี้ไง ค่ะ
มันไม่ได้จบแค่ว่าอ้าว สื่อมาหาเมื่อวาน
แล้วก็บอกกันไปแล้วว่ามันคือขอนไม้
ปรากฏว่าลุงนิดแกบอกว่าโอ้โห ถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์
โดยเฉพาะโลกออนไลน์ หาว่าลุงเนี่ยเป็นคนใจร้ายใจดำ

เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบางคนเขาก็ยังเชื่อว่านี่คือคุณแตงโม
พยายามที่จะว่ายน้ำเข้าฝั่งครับบางคนก็เชื่อแบบนั้น
ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเป็นขอนไม้เหมือนที่คุณลุงบอกอะค่ะ
นี่วันนี้สสเต้แกก็ยังเชื่อว่าเป็นคุณตังโมนะ
ใช่ค่ะลุงเลยโดนทัวร์ลงไงคะว่าทำไมไม่ช่วยคนจมน้ำ
วันนี้แกเลยไปแจ้งความเลยเอาดูภาพที่สพเมืองนนทบุรีหน่อยนะฮะ
วันนี้ลุงนิตนะชื่อจริงคือนายวินิตตรีปัญญา นี่วัยห้าสิบปี
วันนี้ไปที่สพเมืองนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากต้องตกเป็นจำเลยของสังคมว่าใจดำไม่ช่วยเหลือคุณแตงโม
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนเสียหายบอกว่าปรึกษากับครอบครัวและครอบครัวก็เดือดร้อน
ปรึกษากันแล้วว่าหากกระแสสังคมยังไม่หยุดทำร้ายตัวลุงนิดกับครอบครัวเนี่ย
คงต้องแจ้งความดำเนินคดี ถามว่าแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
ก็แจ้งความกับสสเต้นั่นแหละสสมงคลกิจสุขสินธรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
แจ้งความข้อหามินประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
นี่ตำรวจบอกอ้าวอย่างนั้นไปชี้จุดหน่อยนี่ฮะตำรวจก็พาไปเลยนะครับ
ปากประตูน้ำปากคลองบางกรวยนะฮะนี่ลุงนิดก็ชี้ให้ดูนี่กล้องตัวนี้นี่แหละ
วันนั้นเนี่ยมันจับภาพผมเนี่ยพายเรือไป ไปดูขอนไม้ใกล้
ไม่ใช่คุณแตงโมไม่ใช่คนจริงๆนี่ฮะ หลังจากนั้น ลุงนิดกลับมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อยังก็เขียนบทละครเอาไว้นี่ฮะ สสเต้แกก็มาเหมือนกัน
ค่ะดูสายตาลุงนิดค่ะ นี่ นี่ นี่ โอ้โห ลุงนิดเห็นสสเต้สสเต้หันมาเจอลุงนิด
ลุงนิดหันไปมอง อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นคุณเขมสอน สบตากันตรงนี้
เออเจอกันพอดีเด๊ะเลย คือจังหวะตรงนี้เนี่ยลุงนิดแกมองอยู่แล้ว ค่ะ
ตอนที่ตอนนี้เห็นไหมตอนพี่เต้พระรามเจ็ดเดินมาเนี่ยลุงนิดแกจำได้แกมองอยู่แล้ว นี่ค่ะ
นักข่าวทักพี่เต้พี่เต้นี่ไงลุงนิดอะ คนหาปลาเนี่ยพี่เต้ไม่คุยด้วยหน่อยเหรอ
พี่เต้บอกไม่คุยไม่คุย นี่ลุงนิดแกเดินไปเลยนะฮะ ค่ะ
ถามพี่เต้ว่าทำไมไม่คุยทำไมไม่ถามอะไรกันหน่อยเหรอ
สสเต้ก็บอกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ใช่ อ้าว
คนในเรือที่เห็นคืนวันนั้นน่ะไม่ใช่คนนี้ อ้าว
เห็นทรงผมผมก็จำได้แล้วว่าไม่ใช่ เอ้าไม่ใช่เหรอ

เนี่ยแก ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้

คือสื่อมวลชนก็บอกนี่พี่เต้คนนี้เขาได้รับผลกระทบมากเลยนะ
เนี่ยลองฟังเสียงดูเนี่ย
เนี่ยแก ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้

แล้วคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ไกลมากนะ
ซูมภาพเท่าไหร่มันก็ไม่น่าจะจำเห็นหน้าเห็นอะไรป่ะ
เต้รู้เหรอว่าคนนั้นทรงผมแบบไหนอะไรยังไง
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดขวามือเนาะมันก็ไกลต่อให้ต่อให้ซูมภาพ
ถ้าซูมภาพปุ๊บภาพมันก็จะแตกแล้วมันก็มืด
แล้วก็ไม่น่าจะมองเห็นว่าลุงที่พายเรือคนนี้หน้าตาเป็นยังไงเนาะ

บอกดูทรงผมแล้วก็ไม่ใช่แล้วคนนี้ไม่ใช่
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยคุยกับลุงนิดนะฮะ
ลุงนิตบอกว่าหลังจากเจอหน้ากับสสมงคลกิจเนี่ยงงมาก
สอสอเห็นหน้าแล้วบอก ผมไม่ใช่คนในคลิป
แล้วยังพยายามจะโอ้โหเดินออกไปอีก
ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่สสเต้ทำอยู่เนี่ย
คือทำอะไรอยู่และทำไปเพื่ออะไร
แล้วสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันทำให้ผมได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่ายังไงก็ฟ้องอย่างแน่นอน
ก็อยากเข้าไปถามเขาเหมือนกันแต่เขาคงไม่มีเวลามั้งเขาจะรีบ
เขารีบไป ผมก็เลยเฉย
ตอนนี้ยืนยันจะทำยังไงกับเขาต่อ
คงต้องต้องฟ้องต้องฟ้องต้องฟ้อง
มันเสียหายกับเรา ยังไงบ้างฮะ ใช่มันเสียอยู่แล้วครับ
เสียหายทาง จิตใจผมด้วยอะไรอย่างนี้
เขามองผมเป็น อะไรเนี่ย เป็นคนไม่ดีไปเลยอะ

แต่ที่นั่นมันไปช่วยได้ไงเพราะมันไม่ได้มันไม่ใช่คนมันไปต่อไม้อะ
โกรธไหมครับตอนนั้นที่เขาบอกว่าไม่ใช่อะไรอย่างนี้?
มันดูแบบมันออกงงอะเขาจำไม่ได้ได้ยังไง
ผมก็จะงงๆที่นี่ใจใช่
เราก็มีคนเดียวแหละที่อยู่ในคลิปนั้นเราคนเดียว
นอนเลยครับมีผมคนเดียวที่หาปลาอยู่ตรงนั้น
ลุงนิตยืนยันว่าคนในคลิปภาพเมื่อสักครู่คือลุงนิตจริง
แกบอกมีแกอยู่คนเดียวนี่แหละ คือสสเต้เนี่ยเห็นหน้าบอกไม่ใช่เลย ใช่
แต่เดี๋ยวเขาให้สัมภาษณ์ตอนหลังนะฮะเหตุผลที่บอกว่าไม่ใช่

ส่วน ในด้านของลุงนิดเนี่ย วันนี้ปรากฏว่ามีคุณศิระเจนจาคะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ อดีตสสพรรคพลังประชารัฐเขตหลักสี่
นี่ฮะตอนนี้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วแต่ตอนอยู่ในสภาเขาก็โอ้โห
มีกรณีกับสสเต้อยู่มากมายเหลือเกิน

พอรู้ข่าวเรื่องของลุงนิตกับสสเต้นี่
วันนี้เสนอตัวมาช่วยเหลือด้านกฎหมายให้กับลุงนิดนะครับ
แล้วก็มาแจ้งความเอาผิดกับสสมงคลกิจ
ด้วยข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เหตุการณ์ขอนไม้ลอยน้ำมีชีวิตนี่ นี่ตอนนี้นี่ไปกันใหญ่เลยนะ
เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าจะแบ่งคร่าวๆเนี่ยเรื่องของขอนไม้กับเรือเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่สสเต้พระรามเจ็ดพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
แน่นอนว่าเขามีที่ปรึกษาทางกฎหมาย ค่ะ
ทนายกิจสนะกับคุณอัจฉริยะ แล้วก็ลุงนิดนี่
ตอนนี้มีสสิระเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางด้านกฎหมายนะฮะ
แบ่งทีมเหรอคะเป็นทีมสสเต้กับทีมลุงนิต
คุณผู้ชมทีมไหนคะ คุณผู้ชมอยากอยู่ทีมไหนคะ
ทีมสสเต้หรือว่าทีมลุงนิดดีคะส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะคะ
คือคุณศิระเจนจาคะเนี่ยค่ะก็ไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีค่ะ
ไปคุยกับลุงนิดเลยลุงนิดคือนายวินิตรีปัญญาอายุห้าสิบสามนะคะ
แล้วก็แจ้งความสสเต้ค่ะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็น เท็จน่ะนะคะทีเนี้ยนายศิระเนี่ยค่ะ เชิญ เลยครับเชิญเลยครับ
ก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกับลุงนิต แล้วก็บอกว่าได้รับการประสานให้มาช่วยเหลือด้านกฎหมาย
เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าสังคมลงความเห็นว่าลุงนิตเป็นคนไม่ดี
จากคลิปที่สสเต้นำมาเปิดเผย พรุ่งนี้จะนำใบแต่งตั้งทนายความให้ลุงนิดเซ็น
แล้วเดี๋ยวจะไปฟ้องนะคะไปฟ้องเองที่ศาลเลยจะเอาผิดกับสสเต้

นอกเหนือจากฟ้องร้องนะคะจะไปร้องเรียนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ให้สอบจริยธรรมของสสเต้ในสัปดาห์หน้าด้วย

วันนี้มีการขอร้องให้ผมมาช่วย นะผมก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
เอาข้อมูลเท็จสู่ระบบนะแล้วก็เรื่องของปปช เรื่องตรวจสอบ จริยธรรม
จะแจ้งกับตำรวจว่าให้ตรวจสอบ ทุกคำพูดของสอเต้

เพื่อให้สสเต้หลังจากนาทีนี้
จะได้มีการพูดหรือแสดงหลักฐาน
จะได้ระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหาย
จะพูดอะไรให้เช็คข้อมูลเช็คหลักฐานทั้งรอบครอบก่อน

ลุงใจดำอมหิตไม่ช่วยเหลือคนตกน้ำ
นะ เพราะฉะนั้นลุงได้รับความเสียหายแล้วเนี่ย
ลุงจะดำเนินคดีสสเต้ยังไง
ผมก็จะเป็นทีมกฎหมายผมจะเป็นที่ปรึกษาไป
นายศิระบอกว่าการกระทำของสสเต้ค่ะ
ต้องดูว่ามันเป็นผลประโยชน์ต่อใคร อืม
ตำรวจหรือแตงโมหรือสสเต้เอง
เพราะการแถลงข่าวแต่ละครั้งเหมือนสสเต้ก็ใส่แต่เสื้อพัก

ตอนนี้ไม่แน่ใจใกล้ยุบสภาแล้วหรือยัง
มันจะส่งผลทางการเมืองอะไรหรือเปล่า

ผลประโยชน์มันไปตกอยู่ที่ตัวสสเต้เองมากกว่าหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ที่ฝากบอกว่าก่อนจะแจ้งความ
ให้ไปจ่ายเงินที่ค้างชำระหลังจากพ้นสภาพการเป็นสอสอก่อน

หนังสือยังไม่ถึงตัวคุณศิระเลย
ถ้าหนังสือมาถึงให้ไปชำระเมื่อไหร่ก็พร้อมจะไปชำระ
เพราะมีเงินตั้ง ห้าร้อย หกร้อย ล้านบาท

ก่อนจะแจ้งความให้ไปจ่ายเงินที่ค้างชำระ
จากการพ้นสภาพการเป็นสอสอก่อนดีไหม

เงินดงเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งต่าง

บอกว่าเอาจริงไม่อยากจะอยู่ทีมไหนเลยได้ไหม

ใช่ค่ะแค่อยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
กับคุณแตงโมบนเรือแค่นั้นก็พอแล้วอะ

ประเด็นมันโอ้โหมันแตกยิบย่อยไปเยอะเหลือเกินในช่วงเวลานี้
เหมือนกับเรื่องมันไปกันใหญ่แล้วอะค่ะ
เอาฟังสสมงคลกิจหน่อยนะครับ

ที่จังหวะเดินสวนผ่านกับลุงนิดด้วย

บอกว่าตั้งใจเอาคลิปวงจรปิดที่ได้มา

ลอยว่ายน้ำอยู่ในน้ำเนี่ย
เป็นวงจรปิดที่ได้จากเทศบาลบางกรวย
ช่วงสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มในคืนวันนั้น

เพราะเชื่อว่าพนักงานสอบสวน
ยังไม่มีกล้องวงจรปิดชุดนี้

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

จะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้บ้าง

แต่ภาพและเสียงที่ถูกบันทึกไว้

ที่เปลี่ยนแปลงคำให้การได้
เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่

สิ่งที่ทำให้เชื่อว่าทำไมถึงเห็น
วัตถุที่ลอยอยู่ตรงน้ำตรงเนี้ยนี่ฮะ

ก็ดูกระแสน้ำดีสิ
ก็มันลอยทวนกระแสน้ำไง
แล้วอยู่ใกล้กับจุดที่เจอศพคุณแตงโมด้วย
ขอนไม้ที่ไหนจะลอยถวนน้ำ
และมีตำรวจท่านหนึ่งมาบอกกับผม

ว่าคลิปนี้มีความเป็นไปได้จริง

เต้บอกยังไม่ขอเปิดเผยชื่อ
แล้วบอกว่าตอนนี้มีโปรดิวเซอร์ชื่อดังคนหนึ่ง

กำลังนำไปปรับความละเอียดอยู่
เพื่อให้เห็นวัตถุนั้นเนี่ยคืออะไร

เคยจะไปหาโปรดิวเซอร์ยุงมั้ง

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอาพี่เต้ ถ้าคลิปนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันคือขอนไม้จริงอะ
แล้วคนขับเรือคนนั้นเขาเสียหายเนี่ยครอบครัวก็ได้รับผลกระทบ

สสเต้บอกว่าก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน
ในการสืบสวนให้รู้ความจริง
ส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียหน้าอะไรนะ
เพราะถือว่าผมก็ทำหน้าที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
เดี๋ยวลองฟังนะฮะตอนที่สสเต้ตอบตรงนี้นะครับ คือมีคนมาบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เอ่อเอาไว้ว่าเป็นเป็นตำรวจมาบอก
แล้วกัน มีมีเขาบอกให้ ไม่ไม่มันคือเขามียศมีตำแหน่งหมดเพียงแต่ พอจะระบุได้ไหมคะ
คือคือคลิปทุกคนก็เห็นถูกป่ะทุกคนก็เห็นถูกไหม
แล้วก็ เมื่อวานนี้โปรดิวเซอร์ยุงก็พยายามจะ ทำภาพให้ภาพมันชัดขึ้น
คดีนี้เป็นคดีใหญ่ ใครๆก็กลัว

ไม่แล้วทีนี้มันมีคนเขาเมื่อสักครู่เขาบอกว่าลูกเขาเองได้รับผลกระทบว่าพ่อเขาใจดำใจร้ายเหลือเกิน
แต่ทีนี้พอพี่เต้มาอย่างนี้เหมือนพี่เต้ก็บอกว่า เขาอยู่ในเหตุการณ์เราไม่ฟังเขาเหรอครับ
ว่าต้องให้ฟังพี่หรือยังไงฮะ คือเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยก็ต้องพิสูจน์ถูกป่ะ
ก็ต้องพิสูจน์ มีคนกระทบอะพี่อันนี้ก็คือผมผมแต่ว่าอย่างวันนี้ถ้าพี่อยากจะยันจะเจอเขาไหม
นิกกี้เขาก็เหมือนว่าเขาก็อยากจะเอาคุยกันเปิดใจคุยกันเลย พี่ไม่รู้จักเขานะ
แต่ตอนนี้เขาได้รับผลกระทบครอบครัวเขาได้รับผลกระทบมากๆครับ
กับสิ่งที่พี่พูดตอนนี้ ก็ต้องดูก่อนว่าอะไรคือเรื่องจริงเรื่องเท็จก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาไปดูก่อนว่า มันคืออะไร
สมมุติถ้าเราทำอะไรบอกว่าเรื่องนี้ไม่มั่นใจเรื่องนี้ไม่มั่นใจมั่นใจกึ่งหนึ่งไม่กึ่งหนึ่ง
พิสูจน์ออกมาแล้วว่าคลิปดังกล่าวเป็นขอนไม้พี่เต้จะรู้สึกเสียเซลล์หรือเสียหน้าไหมคะพี่?
ไม่ได้เสียอะไรเพราะว่าเราก็สันนิษฐานได้เพราะว่าอันนี้ มันคือพยานวงจรปิด
ซึ่งเป็นพยานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเป็นพยานทางราชการ
ซึ่งแต่ละคนก็สามารถที่จะ สันนิษฐานเองได้ตามสิ่งที่เราเห็น
คือมีคนมา บอกว่า มี โอกาอ่าส สมงคล กิจบอกว่าแบบ นี้ นะครับ

ทีนี้พอไปให้ข้อมูลให้หลักถงหลักฐาน
กับพนักงานสอบสวนอยู่สามชั่วโมงกว่าเนี่ยนะ
แล้วได้เจอกับลุงนิดพอดีตอนที่เดินสวนกัน
ผู้สื่อข่าวก็เลยถาม ว่าเออตกลงแล้วเจอลุงนิดเนี่ยวันนี้เนี่ย

ถ้าลุงนิดเขาจะขอเจอเนี่ยจะว่ายังไง
สสเต้บอกไม่ขอเจอตัวลุงนิดนะฮะ อืม
เพราะ ลุงนิดเนี่ยคือคนนี้ที่ที่เดินสวนกันเมื่อสักครู่นี้
ในสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยสสเต้บอก ไม่ใช่ลุงคนนั้น ไม่ใช่ลุงที่อยู่บนเรือคนนั้นเพราะจำทรงผมของลุงขับเรือที่อยู่
คลิปได้ อ่า แกพายเรือใช่ไหม แต่ ไม่ลุงสสเต้บอกเขาจำทรงผมได้ ค่ะ ใช่ค่ะ เหรอคะไม่แน่ใจว่าจะเห็นขนาดแบบทรงผมหรือเปล่า เขาก็ดูจากกล้องวงจรปิดเหมือนเหมือนกันนี่แหละใช่ไหม คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยว่า

แต่คือเราเรียกตามเนื้อข่าวตอนแรกไงคะว่า
เห็นคุณลุงหาปลาคนนึง

พอเขาแสดงตัวแล้วก็เลยเรียกลุงไปเลย

ที่เจอขอนไม้อะค่ะสามจุดนะคะคุณผู้ชม
จุดแรกคือที่ท่าเรือวัดค้างคาว
เป็นจุดที่ลุงนิตเอาเรือไปจอดไว้ก่อนจะออกไปหาปลา
แล้วก็กลับเอาเรือมาจอดไว้ตรงที่เดิมตรงนี้
จุดที่สองค่ะบริเวณประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
ซึ่งเป็นจุดที่มีกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองบางกรวยติดเอาไว้หนึ่งตัว
และเป็นกล้องตัวเดียวกันที่บันทึกภาพตอนที่ลุงนิตขับเรือไปเจอขอนไม้

จุดที่สามบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดที่ลุงนิดขับเรือหาปลาแล้วผ่านมาเจอกับขอนไม้
หลังจากที่ลุงนิดพาตำรวจไปชี้จุดที่เจอขอนไม้ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะว่าคือคืนนั้นน่ะสิ่งที่เห็นก็คือขอนไม้จริงๆยืนยันว่าเป็นขอนไม้จริงๆ
แต่ที่ดูเหมือนโผล่ คล้ายกับคนจมน้ำหรือว่าคนว่ายน้ำอะ มันเป็นลักษณะของคลื่น อืม อ่า
ขอนไม้มันก็แบบขยับขึ้นขยับลงตามคลื่นน้ำอะค่ะ
ถ้าดูไกลอาจจะมองว่าเป็นคนอย่างที่คนอื่นเข้าใจผิดเข้าใจนะคือมองภาพไกลหลายคนอาจจะมองว่าเป็นคนจริง
แต่ลุงนิดบอกว่าลุงนิดพร้อมสาบานนะคะคุณผู้ชมขอสาบานว่ามันเป็นขอนไม้ค่ะมันเป็นขอนไม้จริงๆ

กระจายเลย ใช่ใช่ก่อน ไปประชิดท่อนไม้เลย

อ๋อจริงถ้าเห็นถ้าคลิปเต็ม
เอาคนเอามาลงให้คนดูเต็มเนี่ยน่าจะเห็น

หลายแบบ สาบานเลยให้ตายภายในเจ็ดวันเนี่ย อะจริง ถ้าผมไม่ช่วยคนจริงๆให้ผมตายภายในเจ็ดวันเนี่ย ลุงยืนยันสาบานไหม อืม อืม
ผมก็พูดไปไม่กี่ครั้งแล้วเลยใช่ให้ผมตายไปเจ็ดวัน เนี่ย
ลุงบอกว่าถ้าเป็นคนกำลังจะจมน้ำหรือว่ายน้ำอยู่ถ้าไม่ช่วยเนี่ยขอให้ผมตายภายในเจ็ดวันเลย
ถ้าเป็นคนผมช่วยแน่ๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นคุณแตงโมหรือใครก็ตามครับ
สาบานเลยนะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ ครับ
บอกว่าถ้าเป็นขอนไม้จริงไปหาขอนไม้นี้มาให้ดูได้ไหม

นี่เขายังหาผ้าชิ้นนั้นของคุณตังโมกันไม่เจออยู่เลยเนี่ย
ใช่สสเต้ถึงขั้นไปดำน้ำอะดำแม่น้ำเจ้าพญา
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะสสเต้ค่ะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ไปกับทนายกฤษณะ แล้วก็ไปกับนักประดาน้ำกู้ภัยมังกรจังหวัดชลบุรี

เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้รับการประสานงานผ่านทางคุณบุ๋มปนัดดานะคะ
ไปที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งไปดำน้ำดำลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปหาหลักฐานเพิ่มค่ะ ครับ ถามว่าสสเต้หาอะไร อืม อยากหาหลักฐานอะไรเพิ่ม
ผ้าผูกเอวลูกไม้สีขาวของคุณแตงโมอะค่ะ ครับ
อยากจะไปหามีดค่ะว่ามันมีมีดตกอยู่ไหม
อยากจะไปหากระเป๋าของคุณตังโมค่ะ
วันที่เกิดเหตุนะคะกระเป๋ามันตกน้ำไปหรือเปล่า
ก่อนจะเริ่มค้นหานะคะสสเต้จุดทูบสิบหกดอก
มีพวงมาลัยหนึ่งพวงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเปิดทางให้หาหลักฐานให้เจอนะคะ ครับ
นี่ค่ะ จุดทูปแบบนี้แล้วก็มีพวงมาลัยแบบนี้
พอเสร็จแล้วนะคะก็นั่งเรือไป
บริเวณประตูระบายน้ำคลองบางกรวยนะคะ
ก็จะเป็นจุดแรกสำหรับการค้นหาวันนี้
กู้ภัยเขาก็ปักทุ่นแล้วก็ดำน้ำลงไป
ผ่านไปสิบนาทีเจ้าหน้าที่บอกยุติก่อนค่ะ
เพราะว่าข้างล่างมันมองไม่เห็นเลยมีแต่เศษขยะ
ครับแล้วกระแสน้ำมันแรงมากนะคะ
อันนี้คือจุดแรกนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนไปงมจุดที่สอง บริเวณท่าน้ำวัด
เขมาพิระตารามราชวรวิหาร
จุดนี้ดำลงไปสิบนาทีเหมือนกันยุติการค้นหาเหมือนกัน
กระแสน้ำมันแรงมากครับแล้วฝนกำลังจะตกด้วยพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมค่ะ ก็เลยยกเลิกภารกิจเพื่อความปลอดภัย
ครูสอนดำน้ำทีมกู้ภัยมังกรชนบุรีคุณชัยนัทวันเชียง
บอกว่าทั้งสองจุดเนี่ยค่ะ ดำลงไปเนี่ย
ลึกไม่ต่ำกว่าสิบสี่เมตรโอ้โหอุปสรรคมันเยอะ
แสน้ำด้านล่างมันแรงมากมันเสี่ยงอันตรายมาก
ก็เลยต้องยุติชั่วคราวไปก่อนนะคะสสเต้บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
จะนัดแนะวันเวลากับเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำอีกครั้ง
ค้นหาใหม่ยังไม่ลดละนะคะ อยากจะค้นหาใหม่ ครับ
เดี๋ยวจะเลือกช่วงเวลาที่น้ำมันนิ่งกว่านี้
ก็ต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยของทีมนักประดาน้ำด้วย
ฝากแจ้งประชาชนด้วยค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย
ใครมีคลิปวงจรปิดที่เห็นเรือสปีดโบ๊ทของคุณแตงโม
ไม่ว่าจุดไหนก็ตามครับยังอยากได้อยู่นะคะอืม
สสเต้บอกว่าส่งมา ใครเจอผ้าสีขาวของคุณตังโม
ช่วยแจ้งมาหน่อย นี่ค่ะฟังเสียงดูค่ะ ครับ
เราจะนัดกันอีกทีน่าจะภายในสัปดาห์นี้ฮะ หมายความว่าวันนี้ยุติการค้นหา
วันนี้วันนี้ยุติก่อนวันนี้ยุติก่อนฮะ
เพราะว่าน้ำมันไหลแรงฝนตกก็อันตรายกับทีมกู้ภัย
คือผมเองในฐานะที่เป็นพยานในคดีนี้ไปแล้วเต็มไปแล้วนะฮะ
ก็เมื่อเช้าก็สอบปากคำไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประเด็นด้วยกัน
ซึ่งในแต่ละประเด็นเนี่ย มันก็สามารถนำไปสืบต่อได้ทั้งหมดนะฮะ
เพราะผมตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างด้วยกันซึ่งซึ่งผมก็
เขาบอกก็ถามกับพนักงานสอบสวนนะฮะ ว่าตอนนี้ยังขาดหลักฐานอะไร
เขาก็ขาดหลักฐานเนี่ยนะฮะผ้าสีขาวนะฮะ
ถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาเห็นมีลักษณะผ้าที่คล้ายๆลูกไม้
ไปติดตามบ้านใครอย่างนี้ก็ติดต่อประสานผมได้
หรือติดต่อประสานที่สพเมืองนนทบุรีได้นะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญเพราะว่ามันใกล้บาดแผลของน้องแตงโม
ส่วนทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยอดีตทนายแม่ค่ะ
ที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับทางพักของสสเต้นะคะ

ทนายกฤษณะบอกว่าผมสงสัย ภาพที่คุณแตงโมนิดานั่งกินข้าวคนเดียวอยู่ในร้านอาหาร

ผมสงสัยตรงนี้ว่าเพื่อนเขาหายไปไหนกันหมดอะจังหวะนั้นน่ะ

ทนายกฤษณะบอกโทรไปที่ร้านอาหารเลย ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน อ่า
แต่ร้านบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ร้านที่อยู่ติดกันมี
ตำรวจก็เอาพยาหลักฐานไปทั้งหมดแล้วแต่ด้วยความเป็นทนายนิสัยทนายอะ

อยากจะเห็นสถานที่จริงอยากจะหาข้อเท็จจริงเพิ่ม
ก็นัดไปร้านอาหารข้างครัวตานิดนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะบอกวันเวลาสถานที่กันอีกครั้งหนึ่ง
ไปร้านข้างร้านที่คุณตังโมไปนั่งกับเพื่อนอะนะ
เดี๋ยวจะนัดกันอีกทีอยากจะไปให้เห็นสถานที่จริงครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากอยู่ในสำนวนคดี
แต่ต้องเป็นทนายเดชาที่เป็นคนพูดค่ะ
เพราะว่าทนายเดชาก็เป็นทนายความคดีของคุณตังโม

ก็รู้แค่ว่าไอ้ภาพนี้มันมีแต่ภาพนะไม่มีเสียง
อยากเห็นกับตาแต่ว่าท่านเต้เห็นบอกว่าไปดูมาหมดแล้ว
เห็นบอกว่ายังไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยด้วยความที่เรายังไม่เห็นกับตา
อยากเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอค้นหาทุกทางนะครับ
ส่วนผมเองก็จะ ค่อยคิด นะครับ

ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนเขาสรุปสำนวนไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าส่งให้อายการอายการอาจจะมองว่า
หลักฐานยังยังไม่แน่นพอหรือว่ายังไม่เพียงพอ
มีการตีกลับสำนวนมาให้สอบสวนเพิ่มเติม
ในช่วงนั้นเราก็คงจะต้องเร่งหาพยานหลักฐานใหม่เข้าไปนะครับ
ส่วนผมกับอาจารย์เดชาและก็คุณแม่ก็ยังประสานงานกันอยู่นะครับ
ส่วนจะไปก้าวล้วงลึกในรูปคดีอันนั้นต้องเป็นหน้าที่ของทนายเดชาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับบอกก่อนนะครับ
ผมได้เรียนรู้แล้วได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ
แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ คือมาดำน้ำวันนี้แม้จะไม่เจออะไรเนี่ยแต่ว่าไทยรัฐนิวโชว์ของเรามีคำตอบให้ในบางเรื่องนะฮะท่าน ผู้ชมรอแป๊บนึงนะครับอขอดูที่สสเต้เขาพยายามหาสามอย่างเมื่อสักครู่นี้หน่อย ที่เป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ค่ะ
แล้วยังหาไม่เจอใช่ไหม คือสสมงคลกิจบอกว่า ถ้าเกิดคุณแตงโมถูกทำร้ายแล้วมีร่องรอยบาดแผลต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีหลักฐานเลือด
คราบเลือดอะไรต่างนานาติดอยู่ที่ผ้าก็ได้

กระเป๋าที่คุณตังโมถือติดตัวไปด้วยตอนนี้อยู่ที่ไหน

ส่วนมีดตรงกลางเนี่ยสสมงคลกิจเชื่อว่า
มันอาจจะมีการทำร้ายเกิดขึ้นหรือเปล่า อืมแต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะเรื่องของผ้าผูกเอวสีขาวของคุณแตงโม ว่าเอ๊ะผ้าเนี่ยมันมีน้ำหนักถึงขั้นที่มันจะดิ่งลงไปก้นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า ครับ

และนี่ก็จะหนึ่งเดือนอะจะหนึ่งเดือนเต็มอยู่แล้วอะ

แต่มีดนี่ก็มีดคือสสมงคลกิจเขาบอกว่าเขาอยากเจอมีดอะนะ
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะ

แต่ว่าดูตรงนี้หน่อยล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลุงนิด คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
นี่ บอกลุงนิดช่วยพาไปดูจุดที่ว่าไปเจอขอนไม้วันนั้นน่ะ
เอาช่วงเวลากลางคืนแบบนี้เลยได้ไหม

ว่าเออมันเห็นชัดไม่ชัดอย่างไร

จุดประตูระบายน้ำตรงนั้นนะครับ
ที่สสมงคลกิจเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

เราก็เลยให้ชี้จุดแล้วก็ให้เนี่ย

กล้องวงจรปิดที่ถ่ายลงไปที่แม่น้ำเจ้าพญา
คือเราดูด้วยสายตาเนี่ย
วัตถุบนผิวน้ำเนี่ย
คือมีแสงจากประตูระบายน้ำ
แล้วก็แสงจากบ้านประชาชนเนี่ย

มันสามารถมองเห็นนะฮะ ค่ะ

ผมก็แยกออกระหว่างคนกับขอนไม้

คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

ตรงที่มีแสงไฟจากท่าเรือพิบูลสงคราม๑

วันนี้ยิ่งมองเห็นว่าวัตถุที่ลอยน้ำเนี่ย

หมุน ใช่ มันเลยสวนน้ำมา ใช่สวนได้สบายก็นึกว่า

เข้ามาหาลุงแล้วว่าไม่ช่วยอะไรอย่างนี้

มืดเหมือนวันนั้นจริงบรรยากาศอย่างนี้เลยใช่ไหมลุง?